มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะมีคนร้ายก่อเหตุกระชากสร้อยคอทองคำ
แต่พฤติการของเขาคือการขับรถขับรถยนต์เนี่ยนะ
ตระเวนกระชากสร้อยคอทองคำนะคะผู้เสียหายรายล่าสุดเป็นครูสาวอายุยี่สิบสี่ปี
ก็คือเขาขับรถแล้วก็เบียดรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายตกข้างทางไปก่อน
จากนั้นก็ลงมาจากรถเข้าไปกระชากสร้อยเขานะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เจ้าหน้าที่รีบเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะพอมาถึงเนี่ยทราบ
ทางตำรวจทำการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้แล้วนะคะที่บริเวณสุสานคริสต์
ทราบชื่อคนร้ายคือนายปรีชาเอี่ยมสวัสดิ์อายุสามสิบสามปีค่ะ
ขับรถเก๋งคันนี้สีดำป้ายทะเบียนชนบุรี
พร้อมด้วยของกลางเป็นสร้อยคอทองคำห้าสิบสตางค์หนึ่งเส้นนะคะ
มูลค่าก็ประมาณหนึ่งหมื่นกว่าบาทก่อนควบคุมตัวไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ ผู้เสียหายนางสาววริญญาสารตันเนี่ยนะคะ
เล่าด้วยความตกใจยังตกใจอยู่เลยค่ะคุยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าตัวเองเป็นครูลูกจ้างของโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลนี้แหละ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพักที่ตลาดน้องปือเก่าไปทำงานก็คือไปโรงเรียนนั่นแหละ
ตั้งแต่เริ่มออกจากบ้านมาถึงเส้นทางหลังสถานพินิษฐ์มุ่งหน้าหัวกุญแจ
เขาบอกเริ่มสังเกตเหมือนกันเห็นรถเก๋งสีดำคันนี้ขับตามมาแต่ขับห่างหน่อยนะ
ก็เลยพยายามเร่งเครื่องหนีแต่รถเก๋งคันนี้ก็ยังเร่งเครื่องตาม
มาอยู่ในระยะที่มันเท่าเดิมตลอดเลยทีนี้มาถึงจุดเกิดเหตุค่ะ
รถเก๋งคันนี้ขับมาเบียดรถจักรยานยนต์ของเธอเนี่ยล้มเข้าข้างทางเลยนะคะ
จากนั้นคนขับจอดรถลงมาจากรถตรงเข้ามากระชากสร้อยคอทองคำทันที
แล้วก็ขับรถหลบหนีไปตอนนั้นเธอตั้งสติได้ค่ะ
รีบรีบเรียกขอความช่วยเหลือจากคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ซึ่งอยู่แถวนั้นนะคะให้ช่วยตามคนร้ายไปหน่อย
จนตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะคะฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
ไปกลางส่วนหลอมให้เขาช่วยพี่บินมอเตอร์ไซค์เขาก็ตามมา
ขี่ขี่รถไปเลยค่ะแล้วทีนี้พอดีมีพี่รถหกล้อเขาผ่านมาหนูก็เลยไปกลางถนนร้องให้เขาช่วยแล้วพี่วินมอ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาที่ชื่อว่านายปรีชาเนี่ยนะคะ
เขาก็ตอบสั้นว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ย
เพราะว่าต้องการเงินจะเอาไปผ่อนรถยนต์
เจ้าหน้าที่ส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ